คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้นะฮะผู้เป็นพ่อร้องไห้โฮเลยนะ

ลูกชายแท้พาพวกมาอุ้มไป
อุ้มไปแล้วทำร้ายร่างกายคุณ

ตำรวจคาดว่าเป็นเรื่องขัดแย้งภายในครอบครัว
แต่ผู้เป็นพ่อบอกโอ้โหทำไมลูกทำกับพ่อได้แบบนี้
มันมีภาพวงจรปิดให้เห็นวินาทีในการอุ้มไปด้วยนะฮะ

ภาพเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้เป็นชายชาวอินเดียนะ
ยืนรอให้เพื่อนที่เป็นชาวอินเดียด้วยกันมาช่วยเหลือ
หลังจากที่เขาโทรศัพท์ไปบอกว่าเขาถูกลูกชายแท้ของตัวเอง
แล้วก็ลูกสะพ้ายพาพวกมาอุ้มตัวเขาไปจากร้านอาหารแห่งหนึ่ง
หน้าซอยเจ็ดถนนสายสองพัทยาชมบุรีนะฮะ
และระหว่างทางเขาถูกกลุ่มคนในรถรุมชกตามร่างกายจนบาดเจ็บ
แต่โชคดีหนีออกมาจากรถได้
แล้วก็มาเดินอยู่ข้างถนนรอเพื่อนในการเข้ามาช่วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะฮะ
และตำรวจสพเมืองพัทยาได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหลัง
ได้รับแจ้งนะครับว่ามีชายชาวอินเดียถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บ
ใกล้กับธนาคารกรุงศรีสาขาพัทยากลางบางละมุงชนบุรีนะครับ
ในที่เกิดเหตุนะคุณคนนี้นะฮะ
ก็คือนายสันเจกอร์อายุ ห้าสิบสาม ปีชาวอินเดีย
เจ้าของร้านอาหารย่านถนนพัทยาสายสอง
บาดเจ็บตามร่างกายเมื่อสักครู่ในคลิปยังพอจะเดินไหวใช่ไหม
ลากร่างของตัวเองเพื่อรอการช่วยเหลือจากเพื่อน
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงโอ้โห
ตัวเขาก็บาดเจ็บเหมือนกันนะฟกช้ำดำเขียวไปหมด
ที่สำคัญเขามีอาการหวาดกลัวมากร้องไห้ตลอดเวลานะคุณ

บอกว่านายสันเจกอร์เนี่ยคนเจ็บเนี่ยนะฮะ
เป็นเพื่อนกับแฟนของเธอที่เป็นชาวอินเดียด้วยกัน
ก่อนเกิดเหตุนะครับนายสันเจกรเนี่ย
โทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือด้วยน้ำเสียงที่ตกใจมากเลย
และบอกว่าเขาถูกลูกชายของตัวเองและลูกสะพ้าย
พาพวกมาอุ้มขึ้นรถขับไปทางนาเกลือ
ระหว่างอยู่ในรถเขาบอกด้วยว่าถูกชกเข้าที่ท้องหลายครั้ง
แต่โชคดีจังหวะที่รถกำลังชะลอตัว
เขาฉวยโอกาสในการเปิดประตูรถกระโดดหนีออกมาได้
ก่อนจะรีบโทรขอความช่วยเหลือจากนางสาวอโรชาคนนี้

เขาเขาโทรหาแฟนค่ะเขาโทรหาแฟนเขาบอกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย เออเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะผู้เป็นพ่อคือนายซันเจกรเนี่ยปล่อยโฮแค้นใจทำไมลูกชายถึงทำกับพ่อแบบนี้นะครับตอนนี้อยู่

ส่วนการสอบสวนตำรวจรวบรวมพยาหลักฐานติดตามตัวกลุ่มลูกชายของนายซันเจกรแล้วก็พวก
ตำรวจยังไม่ทราบปมเหตุการณ์อุ้มตัวครั้งนี้
แต่คาดว่าน่าจะมีการพาตัวมาเพื่อตกลงบางอย่าง

ขั้นตอนจากนี้ไปตำรวจจะสอบปากคำนายสันเจกรหลังจากหายเจ็บหายป่วยแล้ว
แล้วก็ประสานตามตัวลูกชายของนายสันเจกร
ตามที่นายสันเจกรได้เปิดเผยว่าถูกอุ้มโดยลูกชายนะฮะ
เพื่อมาสอบปากคำเช่นกันนะครับ